ส่วนเรื่องนี้เรื่องหนุ่มจีบสาวคุณผู้ชมค่ะจีบเข้าไปจีบเข้ามาจีบไม่ติด
วันหนึ่งสาวที่เคยคุยไลน์กันเขาไม่คุยด้วย คราวนี้ไลน์ไปใหม่เลยค่ะ อ้าว
ไลน์ไปขู่ฆ่า แล้วไม่พอนะคะคุณผู้ชมเอาก้อนอิฐเนี่ยไปปาใส่รถเขาด้วยค่ะ อ้าว
นี่เลยคุณผู้ชม ดูภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้ อ่า
มาเลยนะคะยืนอยู่หน้ารถยนต์คันสีขาวเป็นรถของผู้หญิงที่เขาชอบ โอ้โอ้ย
แล้วเอาก้อนอิดไปคว่างเลยค่ะ ใส่ รถของ เขา อุ้ยก้อน เบ้อเร่อเลย
แล้วเก็บก้อนอิดเดินขึ้นรถที่จอดอยู่ขับออกไป
ไปก่อเหตุกับรถของผู้หญิงที่ตัวเองไปจีบเขา
ทีมข่าววันนี้ไปพบกับคุณสิริวัลหรือคุณปุ๋ยค่ะเป็นผู้เสียหาย
บอกว่าในฟ้องเนี่ยนะคะเนี่ยในฟ้องคนที่ก่อเหตุเนี่ย
คือเอาก้อนอิดมาปลากระจกรถเธอแล้วก็กรีดรถรอบคันเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีความสัมพันธ์เป็นลักษณะคนขายกับผู้ซื้อผู้ขาย
คือเป็นลูกค้ากันนะคะนายฟ้องเนี่ยเคยเป็นลูกค้าที่ร้านอาหารของเธอ
เธอก็คุยกันตามภาษาลูกค้าไม่ได้มีเชิงชู้สาวเลย
ช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาในฟ้งอ้างบอกว่า
ให้เธอช่วยจ่ายค่าไฟให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะคืนให้เป็นเงินสดโทรศัพท์เสีย

แล้วพอมีไลน์เธอแล้วก็ส่งข้อความมาหาตลอดเลย

มาหลังเนี่ยแม่เธอไม่สบายเธอก็ไม่ค่อยตอบไลน์
ฟ้งโกรธค่ะแล้วก็ด่าทอเธอหยาบคาย
หลังจากนั้นมันจะเป็นไทม์ไลน์เลยค่ะยี่สิบห้ากรกฎาคม
ในฟ้องแชทไลน์มาเนี่ยคุณผู้ชมบอกจะขู่ฆ่า
เดี๋ยวนะ นี่คือไลน์วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
อันนี้คือวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมส่งไลน์มา

กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะฆ่ามึงด้วยวิธีไหนดี
หนึ่งเอาน้ำมันลาดแล้วจุดไฟเผา

วิธีส่งมาจะ ฆ่าด้วยวิธี ไหนดีคือส่งมาแบบนี้ผู้หญิงก็กลัวนะ โอ้โ ห

อันนี้คือวันที่ยี่สิบห้าพอวันที่ยี่สิบเก้าไลน์มาอีกค่ะนะคะ
จะเอาเลือดมาล้างเท้าดิฉันพูดให้สุภาพก็แล้วกันเราออกอากาศทั่วประเทศ
อีกไม่นานหรอกตามเจอแน่นอนคือหมายไงหมายความว่าไงจะมาถึงบ้านเหรอ
จนกระทั่งล่าสุด สามสิบ กรกฎาคม
จอดประกบข้างรถแล้วเดินวนก้มเงย
แล้วเอาก้อนอิดไปทุบที่กระจกหน้ารถ
หลังจากนั้นก็กลับไปที่คอนโดของตัวเอง
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นเขานึกว่าคนเมาทั่วไปธรรมดารถเราก็มีประกันอะโอเคซ่อมกันไปจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก็จบแต่กลายเป็นนายคนนี้ไปเรื่องไม่จบค่ะ เพราะมันเป็นความปลอดภัยของปุ๋ยด้วย ปุ๋ยกลัว
นะไม่ใช่ไม่กลัวสิบสี่วันที่ปุ๋ยต้องรอหมายเรียกเนี่ยชีวิตปุ๋ยไม่ปลอดภัยนะคะเรื่องจริงน่ากลัวมากคือเราก็อายุขนาดนี้แล้วนะคะ
ถึงเราจะไม่สวยถึงเราจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น
แต่เราก็มีคุณค่าในตัวเองค่ะเราก็มีสิทธิ์เลือกถูกไหมคะ
ไม่ใช่ว่าใครมาจีบเราจะเอาไปทั่วอย่างนี้มันก็ไม่ใช่
ถูกไหมคะพี่เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
โอ้โหจีบไม่ติดแล้วขู่ฆ่าเลยค่ะแล้วตามไปคุกคามแบบนี้ด้วยค่ะ
คืออย่างนี้ถ้ายังตำรวจยังไม่เข้านะคะ
คือเราจะมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตทันทีเลยนะคะ
ขณะเดียวกันอีกคนนึงเนี่ยที่ได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้คือเจ้าของแท็กซี่ค่ะ
แท็กซี่สีส้มคันนั้นน่ะคือในฟ้องไปเช่าเขามานะคะ

เออไปเช่าคุณประภาษณ์ดวงศรีค่ะ ครับ

อ้างบอกว่าขอเช่าแท็กซี่ต่อจะไปขับหารายได้แล้วไปเยี่ยมแม่ด้วย

เรื่องนี้ปรากฏว่าทางคุณประภาษณ์เองก็ถูกยึดรถคืนแล้วนะ
เพราะสากรแท็กซี่เขาบอกว่าผิดสัญญา

เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณประภาษณ์เองก็เดือดร้อนไม่มีรถขับหารายได้ค่ะ

เพราะหนึ่งไม่มีงานทำไม่มีรายได้
เงินทุนที่จะไปหารถใหม่ก็ไม่มี

ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเอารถไปก่อเหตุ
ในความรู้สึกเราเราไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น

ถ้าคุณรู้จักเขาคุณจะรู้ว่าเขาทรงทรงมันดี

นี่แหละค่ะแล้วก็ขณะที่คุณประภาสกับคุณปุ๋ย
กำลังคุยอยู่กับตำรวจปรากฏว่าโทรเข้ามาค่ะ

โทรเข้ามาพอดีคุณประภาษณยอมรับว่า
ก่อเหตุจริงด้วยความแค้น
ในฟ้งในฟ้งยอมรับว่าก่อเหตุจริงด้วยความแค้น

ที่ว่าผมไปทุบกระจกรถมันนะผมทำจริงผมยอมรับแต่ว่ามันทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปไงมัน
ผมทำเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าผมผมต้องการแก้แค้น มันมันมันมาเหยียดเหยียดหยามผม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะในฟ้งเนี่ยรับปากแล้วว่าจะมาพบ

เดี๋ยวคงจะได้รู้รายละเอียดมากขึ้นค่ะ